มาติดตามประเด็นร้อนทางการเมืองกันหน่อยนะครับ

เย็นนี้เนี่ยห้าโมงเย็นจะมีการประชุมพักร่วม
รัฐบาลทั้ง แปด พรรค แต่ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยนักข่าวของเราก็ไปจับตารอดูที่พรรคก้าวไกลค่ะ
ว่ามีกรรมการหรือผู้บริหารพักเข้ามาแล้วจะให้คำตอบอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าเมื่อเช้าไปดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
มีแกนนำพักบางส่วนนะนี่เดินทางมาถึงได้แต่โบกมือทักทายกับนักข่าวค่ะ
มีใครบ้างเห็นคุณรังสิมันโรมเห็นคุณไอติมพริษ
แล้วก็เห็นคุณปียบุตรแสงกระหนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้า
ทั้งสามคนปฏิเสธตอบคำถามสื่อค่ะก็เราก็พยายามถามแหละว่า
เรื่องของการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูลสองเจ็ดสองเนี่ยนะ
มีพรรคร่วมรัฐบาลไม่เห็นด้วยหรือเปล่า คือรังสิมันต์โรมเนี่ยบอกสั้นๆว่าคงจะต้องหารือกัน
แล้วก็รีบเข้าไปประชุมพักเลยนะคะส่วนคุณไอติมพริษไม่ได้ตอบคำถาม
เรื่องการจะไปเจรจาเพื่อที่จะหาเสียงสวเพิ่มในวันที่สิบเก้านี้อีกคนนึงที่ต้องถามค่ะ
คือเลขาพักก้าวไกลที่จะเป็นตัวแทนไปคุยกับเพื่อไทยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนั่นแหละ
เมื่อเช้าเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาที่พักพอโทรไปก็ยังไม่รับสายนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมบ่ายสามโมงก้าวไกลเนี่ยจะหารือกับเพื่อไทยให้ลงตัวก่อนนะ
พักก่อนแล้วตอนเย็นค่อยมาประชุมร่วมแปดพักแต่เนี่ยดูสิเขาไม่ได้บอกว่าจะประชุมกันที่ไหน
คือไม่อยากให้สื่อตามไป จากก้าวไกลเราไปดูเพื่อไทยกันหน่อยนะฮะ
นักข่าวไปสัมภาษณ์คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักเพื่อไทยนะคุณ
คือคุณภูมิธรรมบอกไม่เข้าใจก้าวไกลเหมือนกันไม่เข้าใจคุณพิธาเหมือนกัน
ทำไมต้องเปิดประเด็นใหม่เปิดสมรภูมิใหม่
คุณสมรภูมิสองสมรภูมิที่ก้าวไกลและพิธาเปิดออกมาก็คืออะไรรู้ไหมคุณ
เรื่องของการโหวตนายก กับ สอง สมรภูมิที่เปิดใหม่คือแก้มาตรา สอง ใช่
คือคุณภูมิธรรมบอกทั้งที่เป้าหมายสำคัญของแปดพักคือจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
จนกระทั่งช่วงวันหยุดที่ผ่านมามีการแชร์กันว่าคุณภูมิธรรมติงพิธาอย่างนั้นอย่างนี้
คุณภูมิธรรมบอกว่าการที่นายพิธาออกมาสื่อสารอัดคลิปเปิดใจเหมือนเป็นการมัดมือชกเพื่อไทย
ตนเองจำเป็นต้องออกมาชี้แจงให้คนภายนอกทราบแต่ขอย้ำว่าไม่ใช่ความขัดแย้งหรือโกรธ
วันนี้คุยกันก็เปิดใจกว้างเอาวาระประชาชนมาเป็นที่ตั้ง
เพื่อให้ได้รัฐบาลชุดใหม่ประเทศจะได้เดินหน้าและแก้ปัญหาความเป็นอยู่
คุณภูมิธรรมบอกว่าพักเพื่อไทยไม่มีแผนสำรองแผนแรกและแผนเดียวคืออยากจับมือกับแปดพรรคร่วมรัฐบาลเดินหน้ากันไปให้สุด
และต้องมีคำตอบที่ชัดเจนไม่ใช่ปล่อยให้มีการเลือกไปเรื่อยหมายถึงโหวตเลือกนายก
โดยไม่รู้ว่าประเทศจะมีทางออกอย่างไรจะรอถึงปีหน้าก็ไม่ได้
เพราะประเทศตอนนี้มีปัญหาที่รุนแรงมากนะครับ
ส่วนไม่ต้องห่วงนะแคนดิเดตของพักเพื่อไทยเรามีแคนดิเดตสามคน
ถ้าวันไหนชัดเจนเราสามารถเสนอได้ทันที
แต่ไม่ใช่ประเด็นหลักที่จะทำตอนนี้
ส่งคุณพิธาให้เป็นนายกให้สำเร็จซะก่อน
แต่ก็ขึ้นอยู่กับพักเก้าไกลว่าจะทำให้สำเร็จอย่างไร
หากไม่ได้แปดพักต้องกลับมาหาทางออกร่วมกัน

และถามไปถึงว่าถ้าหากการประชุมวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้
ยัตติเสนอนายพิธาถูกตีตกไป
โหวตนายพิธาต่อไปไม่ได้จะต้องทำยังไง
คุณภูมิธรรมบอกอาจจะต้องขอเสนอพักการประชุม
และจะกลับมาหาบรือกับแปดพัก

โอ้โหคุณงั้นแปลว่าคือก็ต้องจับตารอดูนะ
กว่าจะไปถึง สิบเก้า เดี๋ยวรอดูบ่ายสามโมงวัน

สัญญาณจากเพื่อไทยในช่วงนี้